ท่านผู้ชมครับเรื่องคดีของนายบอสอยู่วิทยาที่ขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐจนเสียชีวิตเมื่อปีห้าห้าเนี่ย ค่ะ
อายการสั่งไม่ฟ้องตำรวจไม่เห็นแย้งตกลงถูกไม่ถูกบกพร่องไม่บกพร่องอะไรยังไงในสำนวนเนี่ย
มีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะฮะต้องรอผลตรงนั้นแต่ณขณะนี้มันมีกรณีเกิดขึ้น
เป็นกรณีซ้อนขึ้นมา หนึ่งในพยานปากสำคัญที่ให้ข้อมูลให้ปากคำเรื่องการขับรถ
ความเร็วในการขับรถของในบอสอยู่วิทยาว่าขับแค่ห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนเกิดเหตุ
เป็นส่วนหนึ่งที่อายการก็สั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะ ไปประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียชีวิตที่เชียงใหม่ ค่ะ
อืมนายจรุชาติมาสทองวันนี้แม่ของเขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ ค่ะ
ญาติญาติก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
จะเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตามปกติหรือไม่นะครับ
แม่นี่มากับญาตินะครับมาจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายจารุชาติมาสทอง

หลังจากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เมื่อสามสิบกรกฎาคมริมถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะ
แม่บอกว่าไม่อยากให้ลูกชายเนี่ย
ดวงวิญญาณลูกชายต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่ริมถนน
ส่วนการช่วยเหลือต่างณขณะนี้จะเป็นนายจ้าง
นายจ้างของลูกชายแม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะไม่มีใครติดต่อมาเลย
งานศพนี่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเอามาจัดงานศพลูกชาย

ก็ยังลำบากเหมือนเดิม ก็ลำบากอยู่เหมือนแต่น้องก็ไปหาแล้วมันจะกลับบ้านยายน่ะก็ลำบาก แล้วก็เห็นสภาพ

เราได้คุยกับลูกสาวของนายจรุชาตินะครับชื่อว่าน้องแพร่นะครับ
บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพ่อไปเป็นพยานปากสำคัญ
ในคดีของในบอสอยู่วิทยานะครับก็รู้จากสื่อนี่แหละ
หลังจากที่พ่อเสียชีวิตนะครับปกติแล้ว
พ่อก็จะโทรมาหาบ้างนะสองสามวันโทรมาหาสักครั้งนึง
แต่พ่อไม่เคยเล่าเรื่องงานที่ทำแล้วก็คดีที่ไปเป็นพยานปากสำคัญ
คดีของในบอสอยู่วิทยา ลูกสาวของนายจรุชาติบอกว่า
ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุตามที่มีการสงสัยกัน
ก็อยากรู้ว่าพ่อเสียชีวิตเพราะอะไร ส่วนโทรศัพท์มือถือของพ่อเนี่ย
ถ้าฟังจากญาติเนี่ยญาติบอกว่าเครื่องมันแตกละเอียด
แต่ไม่มีซิมการ์ดอยู่ในเครื่องค่ะโดยโทรศัพท์มือถือของพ่อ
มีคนเอามาให้ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ ซึ่งคนที่เอามาให้เป็นใครไม่รู้

ที่สำคัญนะครับทุกผู้ชมครับมีญาติห่างของนายจรุชาติเนี่ย
บอกกับเราว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน
นายจรุชาติพยายามเก็บตัวไม่ไปไหนนะครับ โดยบอกว่ามีคนเตือนให้ระวัง
ว่าจะมีการตัดตอน ซึ่งญาติคนนี้บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วในคืนวันนั้นวันเกิดเหตุสามสิบกรกฎาคม
นายจรุชาติขี่จักรยานยนต์ออกไปทำไม แล้วไปเสียชีวิตตรงนั้นยังไงนะครับ ค่ะ
ญาติบอกว่านายจรุชาติเนี่ยกลับมาบ้านที่เชียงรายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ก่อนจะมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่บ้าน สี่ห้า วัน
หลังจากนั้นก็ไปทำงานที่เชียงใหม่ แต่มันมีข้อสังเกตก็คือ
ตอนที่เสียชีวิตไปแล้วศพอยู่โรงพยาบาล
ญาติไปรับศพที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่เนี่ย
มีคนเอาข้าวของเครื่องใช้ต่างเอามาคืน
แล้วเอามาคืนแบบเร่งรีบ เหมือนกับพยายามจะให้รับศพไปเร็ว
แล้วรีบกลับไปที่บ้านที่จังหวัดเชียงรายเร็วค่ะนี่นะฮะ
ซึ่งเราไปตามมาให้นะเพราะครอบครัวบอกว่าไม่รู้ใครเอามาคืน
ไม่รู้จักใช่ไหมคะใช่ครับเราไปตามมาให้เราเจอคนที่เอาของไปฝากที่โรงพยาบาล
เพื่อคืนให้กับญาตินายจารุชาตินะคะเขาชื่อนายหมูค่ะ
เป็นนายจ้างอีกคนนึงของนายจารุชาติเขาบอกว่าอ๋อผมเองแหละ
ที่เป็นคนเอาของเก็บข้าวของของจรุชาติไปฝากไว้ให้กับญาติอ๋อเหรอฮะ
คือเขาบอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากรุ่นพี่บอกว่านายจารุชาติเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเก็บของไปคืนให้แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าตอนเก็บของเนี่ยไม่เห็นมือถือนายจารุชาตินะอืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องมือถือแตกละเอียดมีซิมไม่มีซิมอะไรเนี่ย
เขาบอกเขาตอบให้ไม่ได้แต่ที่เขาพูดได้ก็คือว่า
ตลอดเวลาที่นายจารุชาติทำงานหรือพักอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ย
โทรศัพท์ติดต่อยาดอยู่ตลอดเลย ก็เลยงงเหมือนกันว่า
ญาติถึงบอกว่านายจารุชาติไม่ได้ใช้โทรศัพท์
ก็พี่ร้านโทรบอกผมก็เลยเก็บของเก็บของเก็บอะไรไปให้พี่ร้าน
อ่าแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพี่ร้านก็เอาไปที่โรงพยาบาล
ผมก็ตามไปที่โรงพยาบาล ใช่เก็บเข้า ตัวของเรานี่แหละที่เป็นคน
เอาของไปให้ไปให้มือทงมือถือไม่รู้นะพี่
ก็โรงพยาบาลคืนมาให้ใครอะ

ต้องไปถามญาติเขาว่ามือถือใครเอาไปยังไง

ใช่ผมจะมีสิทธิ์เอาอะไรไปเอากับมือถือจากเขาอะใช่ไหม
นายหมูเนี่ยส่วนตัวแล้วเขาบอกว่าเขาคิดว่านายจารุชาติอะ
ไม่น่าจะถูกจ้างให้เป็นพยานคือหลายคนก็กังขาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่านายจรุชาติไม่น่าจะถูกจ้างเป็นพยานหรอก
เพราะว่าเคยมาบ่นให้เขาฟังอยู่ว่าเนี่ยเขาเคยเป็นพยานให้คดีเนี้ย

แถมเนี่ยเดี๋ยวล่าสุดต้องไปเป็นพยานอะไรไม่รู้อีกรอบนึง
ลำบากลำบากเขาบอกว่าก็ถ้าถูกจ้างเป็นพยานจริงคงไม่ต้องมาใช้ชีวิตแบบทำงานลำบากอะไรแบบนี้

ทีนี้มันมีเรื่องเชื่อมโยงไปอีกเชื่อมโยงไปถึง อดีตสวเชียงใหม่คนนึง
นายชูชัยเลิศพงศ์อดีศรเพราะว่ามันมีชื่อนายจารุชาติมาสทองเนี่ย
ไปเป็นพนักงานบริษัทกฎหมายแห่งหนึ่งในพื้นที่แม่เหี่ย
ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในที่ดินที่น้องสาวของสวก้องเนี่ยสวอดีตสวเชียงใหม่คนนี้เนี่ยเขาปล่อยให้เช่า เจ้าตัวออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะบอกว่าอ๋อผมรู้จักจารุชาติจริงๆ
ก็ในหมูคนเมื่อกี้นี่แหละเขาเป็นคนมาฝากให้ช่วยรับทำงาน
ก็เลยเรียกให้มาช่วยงานเล็กน้อยทำงานในส่วนดูแลสนามฟุตบอลขับรถให้บ้างบางครั้ง
แล้วถามว่า นายชูชัยเนี่ยรู้จักกับตระกูลอยู่วิทยาไหม

รู้จักกับนายเฉลิมอยู่วิทยาพ่อของนายบอส
ก็ให้เงินสนับสนุนประมาณสิบล้านบาท
แต่ถามว่าเคยคุยเรื่องนายจารุชาติคุยเรื่องคดีอะไรกันไหม

รู้จักรู้จักประมาณถามว่าทางคุณเฉลิมเนี่ยประมาณประมาณปี
หกสิบ เคยคุยกันเคยถึงเรื่องนี้กันไหมเคยมี มันมันก็มีบ้าง

มีคุยกันเฉยแค่นั้นเองเพราะตัวพี่ไม่ใช่ทนายความ
เคยคุยกันประมาณไหนพี่ ก็ก็
เล่าเหมือนที่สื่อมวลชนทราบทั่วไป
ที่ว่ามีมีเรื่องมีราวที่ขับรถชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อะไรเนี่ย เขาบอกไหมว่าเขาบอกว่าคนที่มาอยู่กับเราเนี่ยมาเป็นพยานปากเอกเนี่ย ไม่รู้ไม่เรื่องเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ไม่ทราบ ก็ถ้าสำหรับเรื่องที่มี
ชื่อเป็นพนักงานในบริษัทกฎหมายอันนี้ก็ต้องไปถามสำนักงานกฎหมายนั่นเองเพราะว่าพื้นที่เป็นของน้องสาวเขาจริงแต่ก็ปล่อยให้สำนักงานกฎหมาย
เช่าไปนะคะครับก็ต้องรอติดตามแหละรายละเอียดคดีนี้มันก็ต้อง
ตอนนี้น้ำหนักไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วว่าอะไรยังไงกันบ้างนะคะ